ช่วงนี้ก็เป็นการสรุปข่าวในรอบปีนะครับของทุกวงการ
วงการกีฬานะครับถ้าพูดถึงวอเล็กบอล

ซึ่งปีนี้นะครับซึ่งมันจะผ่านพ้นไปเนี่ย
ถือว่าเป็นปีทองของการกำเนิดดาวรุ่ง

ปีทองของดาวรุ่งอย่างแท้จริงสำหรับวงการวอลเลย์บอลไทย
หลังมีนักกีฬาเลือดใหม่โชว์ฟอร์มโดดเด่นขึ้นมา
เห็นได้จากรายการที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
ทัพนักตบสาวรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี

ศึกชิงแชมป์เอเชียที่จังหวัดนครราชสีมา
แม้ต้องเจอกับทีมคู่แข่งที่แข็งแกร่ง
แต่ลูกยางสาวยูสิบเก้า คว้าอันดับสามมาครอง
เป็นรองแค่จีนกับญี่ปุ่นเท่านั้น
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากแฟนวอเล็กบอลเป็นจำนวนมาก
ขอบสนามและทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
เรตติ้งเป็นอันดับหนึ่งในการถ่ายทอดกีฬาวอเล็กบอล
ส่วนทวนาเมนต์สุดท้ายของปีวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย

โดยทีมชุดนี้ยังเน้นผู้เล่นดาวรุ่งลงสนาม

สรยาพรมล่า และทิชายาบุญเลิศ

ซึ่งจากการที่เราได้ให้โอกาสกับนักกีฬารุ่นใหม่นะครับ
ก็จะเห็นชัดเจนว่าเรามีนักกีฬารุ่นใหม่ๆนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพียวนะครับไม่ว่าจะเป็นบีมไม่ว่าจะเป็นบุ๋มบิ๋มนะฮะ
ก็ได้สามารถแสดงศักยภาพได้เป็นอย่างดี
ไปคว้าอันดับสามวอเล็กบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย

ยังติดโผทีมยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์
ขณะที่เยาวชนชายไม่น้อยหน้า

ศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี

จากผ่านเข้ารอบคัดเลือกชิงแชมป์โลกโซนเอเชียแล้ว

หนุ่มไทยทำดีที่สุดคืออันดับเจ็ด
และยังได้เห็นฟอร์มของผู้เล่นดาวรุ่ง
ที่ก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกอีกด้วย
ก็เนื่องในโอกาส ปีใหม่ สองพันห้าร้อย
ก็ขอ อวยพรให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ
ในนามของ ทุกฝ่ายนะครับครอบครัวกีฬาวอลเลย์บอล

ตามให้กำลังใจนักกีฬาของเรา

แต่ที่สำคัญก็คือติดตามพวกเรา
ผลงานของพวกเราในไทยรัฐทีวีผ่านรายการแข่งขันกีฬาระดับเอเชียทุก ทุกประเภทนะครับ สานต่อความมันในปี สองพันห้
แฟนลูกยางติดตามกันให้ดีเพราะไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดถึง สิบเอ็ด รายการมีรายการใหญ่อย่างศึกชิงแชมป์เอเชียและวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีติดตามได้ที่นี่ที่เดียว ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน